เรื่องราวของสาวคนนี้ดีกว่าสาวแต้วนัทพร
เธอคนนี้แหมไม่รู้เหมือนกันว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำบุญด้วยอะไร
เพราะว่าถือว่าเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าละครของเธอเนี่ยฮอตฮิตขนาดที่ว่าขึ้นละครแบบยอดเยี่ยมละครฮิตแห่งปีเลย
ส่งให้เธอคว้ารางวัลดารานำหญิงดีเด่นรางวัลโทรทัศน์ทองคำ
เป็นการตอกย้ำความสำเร็จประเดิมต้นปีให้เธอเลยทีเดียวค่ะ
จากเรื่องงานจะไปได้สวยแล้วนะคะเรื่องความรักกับหวานใจนอกวงการอย่างต้นอาจ
แม้ว่ารักมาราทอนของเธอจะเข้าสู่ปีที่สิบแล้ว
แต่ต้องบอกว่าหวานหยดไม่มีเสื่อมคลายเลยทีเดียว
รวมถึงเมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมานะคะ
หนุ่มต้นเขามีการทำเซอร์ไพรส์มอบดอกกุหลาบสลักชื่อให้เธอด้วย
และแม้ว่าดีกรีความหวานของคู่นี้จะพุ่งปรี๊ดประหลอดแตกขนาดไหน
แต่ว่าสาวแต้วยืนยันประกาศชัดเจนเลยว่ายังไม่พร้อมมีข่าวดีให้ฟังเร็วๆนี้แน่นอนจ้า

ก็ไปทานข้าวกับที่บ้านค่ะ

แต่ก็มีมาให้เหมือนกันค่ะ
คือตอนแรกก็ถอดใจแล้วว่าไม่ได้แน่
เพราะว่าเขาก็แบบเหมือนพูดว่าแบบคือเนียนอะ
คราวนี้คือแบบว่าเซอร์ไพรส์ได้จริงคือ

สเต็ปต่อไปยังไม่ได้คิด
ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะทำงานกันก่อนค่ะ
ไม่เร่งเลยค่ะไม่พูดถึงเลยค่ะ